คุณผู้ชมครับมาแสดงความยินดีกับคุณลุงคุณป้า
ทั้งคู่วัยห้าสิบห้าปี
แต่ว่าเปิดเผยเรื่องราวความรักของหัวใจมา
บอกว่ารักกันมาตั้งแต่ปสี่แล้วจริง

แต่ว่าแหมเด็กอยู่ก็ไม่ได้มีทันอะไรบอกกันใช่ไหม
หลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็ไปมีครอบครัว

ของนายสมเกียจซ้อนเขียวอายุห้าสิบห้าปี

ที่มีนามว่านางสาวจันบาลจอมคำอายุ ห้าสิบห้า ปี

ก็ไปกันที่บ้านตำบลดอนไฟอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
งานนี้นายอำเภอสองอำเภอเป็นเท่าแก่ให้ทั้งคู่
ก็คือในอำเภอแม่ทะนะครับนายธนิษฐ์สุภาแสน

แล้วก็นายอำเภอแม่เมาะคือนายนิมิตรพดุงศิลปภัยโรธ
เป็นเท่าแก่ให้กับฝ่ายเจ้าบ่าว
เมื่อนายอำเภอแม่เมาะนำขันหมากมาถึง

ท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอแม่ทะจะยอมไหม
ผมมาสู่ขอแล้วนะครับ
ดังนั้นก็ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายพูดคุยตกลงเจรจากัน
เอาชื่นมื้นก็เลยโอเคแต่งก็แต่ง
ทั้งคู่ก็เลยได้แต่งงานกันนะครับ
ไปดูบรรยากาศความสนุกสนานความชื่นมื้น
ระหว่างสองนายอำเภอซึ่งเป็นพ่อสื่อของทั้งสองฝ่ายกันนะฮะ
ที่ขอประนามครับเราก็มีตามพิธีการ

ก็มีเงินหนึ่งแสนบาท
สร้อยสองบาทนะครับ
และไก่ทำสี่ล้าน

ก็ ท่านนายอำเภอแม่ทะก็น่าจะ

อู้จะได้ดีครับ

ทำให้ทั้งในอำเภอทั้งสองอำเภอ
ก็กระเซ้ายาวแห่จนทั้งคู่ก็เขินอายนะครับ
โดยเจ้าบ่าวนายสมเกียจซ้อนเขียว
บอกว่ามีอาชีพรับซื้อวัวซื้อควาย

ส่วนเจ้าสาวทำงานบ้านทั่วไป
ตัวเองกับเจ้าสาวเคยแอบรักกันปิ๊งมาตั้งแต่ตอนป๔

จนกระทั่งตัวผู้ชายเองก็เป็นม่ายมาหลายปี
แต่เมื่อปีก่อนได้ไปซื้อควายที่บ้านเจ้าสาว
เขาเลยบอกว่าเรื่องนี้เป็นควายสื่อรักนะครับ

ทราบว่าเจ้าสาวก็เป็นม่ายเช่นเดียวกัน
จึงรับซื้อควายในราคา แปดหมื่น บาท
ทั้งที่ราคาในตลาดแค่ ห้าหมื่น บาท
เพื่อเอาใจเจ้าสาวจากนั้นก็จีบกันเรื่อยมาไงคุณ
ก่อนที่จะตัดสินใจมาใช้ชีวิตร่วมกัน

นี่ไงลายคู่สร้างคู่สมจริง
คู่สร้างคู่สมบุภเพสันนิวาสนะครับ
แม้จะไม่ได้รักกันมาตั้งแต่สมัยไหน

ก็ได้เป็นคู่กัน ใช่ ก็ต้องมาใช้ ชีวิตอยู่ด้วยกัน